เรื่องของคนหายเนี่ยนะคะคราวนี้เป็นตำรวจกับทหารหนุ่ม
คือหายตัวไปทั้งคู่เลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยชวนกันออกไปหาปลา
เขื่อนแม่ประจันทร์ที่เพชรชบุรีนะคะ
ทีนี้ญาติก็ออกไปตามหาแหละไปเจอเรือจมอยู่ในเขื่อน
เจอรถยนต์จอดอยู่ริมตลิ่งวันนี้ก็ต้องหากันต่อนะคะ
ตำรวจสพหนองย่าปล่องที่เพชรบุรีเนี่ย
รวมถึงกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
ก็ไปตรวจสอบเหตุคนจมน้ำภายในเขื่อนแม่ประจันทร์
มีผู้ที่ยังศูนย์หายอยู่สองรายนะคะ
คือจ่าสิบตรีมนตรีเย็นใจอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นทหารสังกัดกองพันธหารช่างห้าสิบสองจังหวัดราชบุรี
กับสิบตำรวจเอกสมบัติบัวงามอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งสังกัดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอเรือเป็นเรือไฟเบอร์ขนาดเล็ก
สีดำฟ้าจมอยู่ในน้ำนี่เรือนี้เลยค่ะ
อยู่ห่างจากฝั่งประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็เจอรถกระบะของผู้ที่ศูนย์หายเนี่ยจอดอยู่ริมฝั่ง
ทีนี้ต่อมาทางในอำเภอหนองย่าปล่องในอำเภอภัยศาลช่อพกา
ก็มาร่วมตรวจสอบแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงชุดประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยช่วยกันงมค้นหา
จากการสอบถามแม่ของผู้สูญหายก็คือนางยุพินเย็นใจเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมเนี่ยนะ
ลูกชายที่เป็นทหารก็คือจ่าสิบตรีมนตรี
กับสิบตำรวจเอกสมบัติไปทำธุระในพื้นที่
แล้วก็ชวนกันไปหาปลาตรงจุดนี้ทั้งคู่เอาเรือไปด้วย
เมื่อตอนเช้าไม่เห็นลูกชายไม่เห็นเพื่อนกลับมาที่บ้าน
ทีนี้ก็เลยเริ่มออกตามหาจนมาเจอรถกระบะของลูกชาย
แล้วก็สังเกตค่ะว่าในน้ำมันมีเรือจมอยู่
ทีนี้แม่ก็เลยโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบ
แต่การค้นหาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะไม่เจอผู้สูญหาย
แล้วเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการระดมกำลังออกค้นหา
เป็นวันที่สองแล้วนะคะนำนักประดาน้ำจากมูลนิธิสว่างสรรเพชร
ธรรมสถานทั้งหมด สิบห้า นาย แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่อาสาอีกกว่า ห้าสิบ นาย
แล้วก็มีชุดประดาน้ำจากตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรมาสมทบด้วย
รวมถึงทหารจากหน่วยต้นสังกัดของผู้สูญหาย แล้วก็มีการตั้งกองอำนวยการในการค้นหาบริเวณนี้
การค้นหาเนี่ยวันนี้ยังไม่ยังหาไม่เจอนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้การค้นหาบริเวณจุดที่เรือล่มเนี่ย
หมวกเจอรองเท้าของผู้สูญหายอยู่ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตร
แต่มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่ก็คือคลื่นใต้น้ำแรง
รวมถึงน้ำเย็นด้วยทำให้ นักประดาน้ำที่ดำลงไปเนี่ย
เป็นตะคริวกันเกือบทุกนายเลยซึ่งตอนนี้ภารกิจยังไม่จบค่ะ
ตอนเช้าก็เริ่มค้นหาต่อแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ